กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะหลายคน

ดิฉันตามตลอดดิฉันชอบที่เขาพูดมาก
ฉันรักเขาเลยจากที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับของ

ใช่ที่เขาพูดไปที่วิ่งไปที่เรื่องตอนนี้เรารู้แล้วเหตุผลเขาที่ที่เขาต้องวิ่งเพราะอะไรเพราะ
ให้คนตื่นขึ้นมาว่ายังขาดแคลนอยู่
แล้วถ้าเรามีสิบล้านคนให้คนละสองบาทก็เป็นยี่สิบล้านบาท

ถ้าสมมุติจะนับจริงตูนกับตั๊กบงกุฎคือญาติกัน

แล้วก็เป็นแอดคา

หลายคนบอกเอ๊ะทำไมไปสร้างโรงพยาบาลที่บางสะพาน
เพราะช่วงหนึ่งคุณตูนเคยไปอยู่วังสะพานเหมือนกัน
จริงคุณตูนเนี่ย ไปอยู่สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่เลย
เขาเห็นว่าโรงพยาบาลรัฐบาลที่นั่น

เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรกับถิ่นฐานที่เขาเคยไปอยู่

ได้ไปอาศัยอยู่ที่นั่น คือความจริงอะ สี่ห้า
ล้านเขาก็คิดในใจว่าเขาหาเงินสักสี่ห้าล้าน
ไปช่วยสมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ปรากฏว่าทะลุไปอีกฮะ
ทะลุมากกว่าเวลาจัดรับโทรศัพท์การกุศลอีก

ตอนแรกยี่สิบฉันก็ตื่นเต้นแล้วนะที่เขาโกนหนวดอะ

พอจบได้เจ็ดสิบล้านโอ้ยเจ๊ อันนี้ไปช่วยได้ตั้งหลายโรงพยาบาลเนาะ
หอดกระปุกออมสินช่วยโรงพยาบาลขาดแคลนทั่วประเทศ

คือตูนบอดี้แลมเดินหน้าทำโครงการเก้าคนละเก้าวิ่งสิบวันสี่ร้อยกิโล
ระดมทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์กับโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์เนี่ย
ก็อย่างที่บอกกันว่าได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านบาท
ตูนได้โพสต์ข้อความถึงก้าวต่อไปที่จะทำเพื่อสังคมไทย
ระบุว่าถ้าต่อไปจะมีกระปุกออมสินให้ทุกคนช่วยกันหยอดคนละห้าบาทสิบบาทต่อเดือน
อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและยั่งยืนต่อไป

ก้าวต่อไปของคนไทยเพื่อคนไทย

ปกติตูนจะไม่ค่อยโพสต์ในไอจีหรือโซเชียลเท่าไหร่ใช่ไหม
โพสต์น้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรถึงคุณก้อยเท่าไ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ล่าสุดโพสต์ถึงพี่ก้อยที่หวานหวาน ก็โพสต์

เมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตูนได้โพสต์ภาพอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญที่อยู่ด้วยเสมอระหว่างการวิ่ง
การกุศลโครงการเก้าคนละเก้า

ผมไม่ค่อยโรแมนติกอย่างใครเขา
ไม่ชอบพูดมากพูดเยอะเลอะเทอะนี่

เคยโดนว่าอยู่เสมอว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญ
จนมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า
ปีที่รู้จักและคบกันมา
ปีแล้วเหรอไอ้ก้อย แค่อยากจะขอบคุณก้อย เร็วมากเลยอะ
ชวินมากที่คอยอยู่ข้างกัน

กำลังใจที่สำคัญที่สุดในทุกๆก้าวของชีวิต รถเมย์ตอนมีแฟนเขาเคยโพสต์ให้เธออย่างนี้ นี่ก็โรแมนติกมากแล้ว
ไหม ฮะนี่ เขาโพสต์ที่ฉันนึก ฉันเขินไปด้วยอย่าง กับเขาโพสต์ให้ฉัน เนี่ย ฉันฉันอินไปด้วยฉันรู้สึก ใช่คือ พี่ ไม่ต้องแต่งหนูเลยเออ จริงเขาโรแมนติกมากเลยนะอย่าง เงี้ยคุณ เหมียว ก็เห็นไหมคะขนาดพี่เหมียวยังยังรู้สึกอย่างนี้ ต้องดูหน้าพี่ก้อยนิดนึง ปวรัตน์
ปวรัฐไม่มีสิทธิ์โรแมนตกโรแมนติก ไม่ใช่

ค่อย สวีทกัน เท่าไหร่ใช่ไหม พูดเยอะ เวลา เขาอยู่ เออเขาอยู่ ด้วยกันก็คง สวีท วิ่ง นาน ไง ก็ต้องนิด นึงอืม เอ็นดู สวีท แต่เขาก็ไม่ค่อยออกสื่อ นี่ดูหน้าพี่ก้อยสิคะเลือดฝาดเจียว เห็นชัด ไหมคะ หน้าพี่ ก้อย นางคง happy เนาะ เออ ไม่ เห็นเห็นไม่ชัดค่ะอืม นาง ต้องเห็นชัดสิคะ
ด้วยตลอดใช่ไหมเธอ ก็ไปด้วยเลยเป็นสิบวันนั่นนะคะ พี่ต้นนี่เธอไปหา

ได้ เดี๋ยวจะหามาให้เดี๋ยวขอเข้าตึกก่อนเดี๋ยวจะไปหา